คุณผู้ชมอีกเรื่องนึงเนี่ยต้องมาช่วยกันจับโป๊ะหน่อยค่ะ
กรณีนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวดังเลยเหมือนกัน

คือเขาบอกว่าน้องการ์ตูนเนี่ยเป็นสาวเชียร์เบียร์
เสร็จแล้วก็เอาชุดพยาบาลมาใส่
ทีนี้มีคนไปจับโป๊ะได้ว่าเอ้ยน้องการ์ตูนไปหลอกคนในเครื่องแบบอย่างล่าสุดเนี่ย
คือไปหลอกถ่ายรูปพรีเวดดิ้งจะแต่งงานกับเขาจดทะเบียนสมรสกับเขาแล้วด้วย
แล้วก็หลอกเอาเงินเข้ามาด้วยทำให้ตำรวจจริงอันนี้ตำรวจจริงนะ

เพราะว่าคนนี้น้องการ์ตูนใส่ชุดพยาบาลเต้นไปเต้นมา
คนก็เห็นว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมเลยเข้าไปถาม
เป็นพยาบาลจริงหรือเปล่าทำไมใส่เครื่องแบบเต้นอะไรแบบนี้น่าเกลียดจัง
แล้วคนที่เข้าไปถามคุณผู้ชมเป็นพยาบาลวิชาชีพจริง

ทีนี้เธอก็บอกข้อมูลมาถามเลยว่าเรียนจบที่ไหนเรียนจบรุ่นไหน
ปรากฏว่าเธอก็บอกชื่อสถาบันนะแล้วเธอก็บอกรุ่นด้วยเธอบอกว่ารุ่นเก้า
แต่พยาบาลวิชาชีพที่ทักไปเนี่ยเอกใจ
ไปถามหัวหน้าพยาบาลที่จบสถาบันเดียวกันกับเธอเนี่ย
คือหัวหน้าพยาบาลบอกว่าถ้าคนที่จดรุ่นเก้าเนี่ย
ตอนนี้อายุเกือบจะสี่สิบแล้วแต่ตัวการ์ตูนอายุเพิ่งยี่สิบกว่าเอง
ไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าจบรุ่นเก้ามานะฮะ
ก็เลยกลายเป็นข้อสงสัยแหมพยาบาลจริงเขาก็
มีกลุ่มพยาบาลกันอยู่แล้วเนาะเขาเวลาจะสืบอะไรเขาก็รู้เรื่องนะฮะ
ทีนี้ก็เลยต้องจับโป๊ะกันต่อว่า
ผู้หญิงที่ชื่อการ์ตูนแล้วก็ใส่ชุดนางพยาบาลเนี่ย
เป็นพยาบาลจริงหรือเปล่าและไปหลอกใครเขาไว้บ้าง
ใช่ค่ะเพราะว่าดิฉันเข้าไปดูนะ
คือเรื่องนี้มันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราว
คือบอกว่าเรื่องนี้น่าจับตามองตรงที่การแอบอ้างเป็นพยาบาล
จบจากสถาบันหนึ่งทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลหนึ่ง
ทีนี้มีผู้ที่ถูกหลอกแล้วก็มีการเอาชื่อออกมาเปิดเผย
ทีนี้มันก็เลยเกิดคำถามว่าเอ๊ะ พยาบาลเป็นง่ายขนาดนี้เลยไหม
สกิลต่างมันทำได้ง่ายขนาดนี้ไหม
เอกสารต่างมันปลอมได้ง่ายขนาดนี้ไหม
ปลดล็อกเรื่องระบบการตรวจสอบสถานภาพผู้ประกอบวิชาชีพหน่อย
เหมือนกับคุณหมอสามารถแบบตรวจสอบได้เลย
แต่ว่าตอนนี้สำหรับวิชาชีพพยาบาลมันยังตรวจสอบแบบนี้ไม่ได้ ครับ
ทีนี้คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราเนี่ยก็อยากรู้
สรุปแล้วสาวการ์ตูนเนี่ยยังไงกันแน่ อืม เออนั่นสิฮะ
ทีมข่าวค่ะก็เลยไปถามความจริงจากสาวที่ออกมาเปิดเผยข้อมูล
หมายถึงพยาบาลวิชาชีพจริงนะ
เธอก็เล่าย้ำนี่แหละว่าการ์ตูนไม่น่าจะเป็นพยาบาลจริง
เพราะว่าตรวจสอบเรื่องของการเรียนพยาบาลรุ่นที่เก้าแล้ว
เรื่องอายุมันไม่สัมพันธ์กับที่การ์ตูนพูดมานะฮะ
แล้วทีนี้มันก็มีด้วยไงเรื่องที่บอกว่าเธอเนี่ย
พยาบาลวิชาชีพนี่นะตัดสินใจออกมาแฉเพราะอะไร

แล้วดูการ์ตูนก็มีการโต้กลับดูไม่รับฟัง
กลัวว่าจะไปหลอกคนอื่นอีก
ทีนี้ค่ะสาวที่ถูกกล่าวหาคือสาวการ์ตูนเนี่ยนะ
คือเธออัดคลิปเลยแหละ แล้วก็บอกว่า ครับ
มีคนคอมเมนต์มาขอดูใบประกอบวิชาชีพ
มาขอดูบัตรพนักงานทีนี้เธอทนไม่ไหว
ชี้แจงว่าเธอมีหลักฐานทุกอย่างครบแล้วก็เป็นของจริง
มีการบอกด้วยนะเดี๋ยวจะเอาเอกสารจริงมาฟาดหน้า
เอาฟังคลิปที่เธอชี้แจงหน่อยค่ะ
มีคนมาเม้นขอดูใบประกอบวิชาชีพ
ขอดู บัตรพนักงาน
แล้วก็มาเม้นว่าซื้อชุดพยาบาลมาใส่คนบ้าเหรอคะ
ที่จะซื้อชุดพยาบาลมาใส่ ถ้าคุณเก่งจริง
คุณอย่าเก่งแค่แป้นพิมพ์คุณมาเจอต่อหน้าได้เลย
คือไม่ไหวแล้วว่าจะไม่มาโพสต์แล้วด้วยซ้ำ
ว่าจะไม่ด่าแล้วด้วยซ้ำแต่คือมันไม่ไหวแล้ว
มันเกินไปถ้าคุณจะแจ้งสถาบันคุณแจ้งไปเลย
เพราะว่าเอกสารมีครบฉันพร้อมปะทะกับคุณแน่นอน
ถ้ามันเป็นเอกสารจริงฉันจะเอาฟาดหน้าคุณให้ดู
โอ้โหนี่แหละฮะแล้วก็เธอก็โพสต์พูดต่อ
บอกว่านี่คือมารยาทที่สุดแล้วนะคะไม่ได้อยากดิ้นด้วยซ้ำ
แต่มันเกินไปนี่มันเรื่องส่วนตัว
เธอโพสต์คลิปออกมาโต้นะครับแล้วเธอยังเผยว่า
รอดำเนินคดีก่อนเดี๋ยวจะออกมาให้ข้อมูลทุกอย่าง
เมื่อถามว่าเป็นพยาบาลจริงใช่ไหมเธอก็ยังตอบโต้
พูดบอกว่าเดี๋ยวให้ข้อมูลทีหลังขอดำเนินคดีให้เรียบร้อย

การ์ตูนก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกคุย
ขอให้ข้อมูลทีหลังนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เธอ
โพสต์ออกมาแล้วก็ทางนักข่าว
สำนักก็พยายามที่ติดต่อเธอถามว่าเธอจะฟ้องไหมเรื่องนี้
ฟ้องใครบ้างฟ้องพยาบาลจริงที่คอยตรวจสอบหรือเปล่า
ฟ้องคนโพสต์คนเม้นต์อะไรหรือเปล่า
เธอบอกเดี๋ยวฟ้องหมดอย่ามายุ่งเรื่องของเธอมากนัก
อันนี้กรณีที่เป็นพยาบาลจริงพยาบาลปลอม

แต่ไอ้ที่มันอีกประเด็นนึงเนี่ยคนก็ตามกันเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าอะไรคือหลังจากที่เธอมีการโพสต์คลิปเนี่ย
ก็มีข่าวออกมาไงว่าเธอแต่งงานกับตำรวจ
เป็นตำรวจจริงแล้วก็มีไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันแบบนี้
ฝ่ายตำรวจก็โอ้โหหลงไหลเธอมาก
เพราะว่ามีการไปกู้เงินมาซื้อรถซื้อทองให้ด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมนายตำรวจแฟนคนปัจจุบันเนี่ยนะ
เขาก็เพิ่งรู้จากข่าวนี้เหมือนกัน
พอมันมีข่าวดังออกมาตัวนายตำรวจคนนี้เขาก็ตกใจ
เขาบอกว่าผมไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ตอนนี้เอาจริงผมอายจนไม่รู้ผมจะทำยังไง
ก็เลยตัดสินใจให้เขาไปเคลียร์กันก่อน
ตอนนี้เราแยกกันอยู่ชั่วคราว
ทีนี้นักข่าวก็พยายามติดต่อถามไปว่าที่คบเป็นแฟนอะ
รู้หรือเปล่าว่าแฟนเป็นพยาบาลจริงไหม
คือตัวตำรวจเขาก็บอกว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้
ทีนี้นักข่าวก็ถามไปอีกว่าเอ๊ะแล้วตอนที่คบกันเนี่ย
คือน้องไปทำงานพยาบาลเห็นว่าแต่งตัวไป
แต่งชุดพยาบาลแล้วก็ไปทำงานที่โรงพยาบาลไหม
ตำรวจบอกว่าไม่คือเขาไม่ได้ไปทำงาน
คือชุดพยาบาลที่เอามาใส่เนี่ยเอามาจากไหนไม่รู้
คือตอนนี้ผมไม่ได้คุยกันเอาจริงนะ
ตำรวจก็พูดแบบอ้ำอึ้ง
เขาก็เลยบอกว่าให้ทางการ์ตูนไปเคลียร์เรื่องของเขาก่อนตอนนี้
คือตำรวจเองเขาก็บอกว่าเขาก็คบจริง
แต่ว่าเขาก็ไม่รู้ว่าปลอมไม่ปลอมอะไร
แต่ว่าการ์ตูนก็ต้องเคลียร์ที่เคลียร์กับคนอื่นก่อน
คือไปเคลียร์คนในโลกโซเชียลที่เขาจับโป๊ะหน่อย
ใช่ นะฮะไปเคลียร์กันเองก่อน
ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ก่อนนะครับยังไม่อยากจะยุ่งอะไรมากนักนะครับ
แล้วก็ล่าสุดนะพยาบาลตัวจริงที่เขาไปตรวจสอบเรื่องราวของน้องการ์ตูน
เขาก็เอาเรื่องล่าสุดออกมาแฉเพิ่มเติมอีกแล้วนะคุณนะ
โดยแฉไว้แบบนี้บอกว่าการ์ตูนเนี่ยโทรมาขู่เธอนะครับ
โดยการ์ตูนบอกว่าปรึกษาทนายส่วนตัวแล้วเดี๋ยวจะฟ้องกลับที่เธอไปประจานนาง
ทำให้นางอับอายนะครับ
พยาบาลตัวจริงก็เลยถามกลับไปบอกว่าแล้วทนายส่วนตัวของหนูน่ะ
เขาบอกไหมคะลูกสาวว่าสิ่งที่หนูทำมันผิด
ก็หนูปลอมอะลูกหนูปลอมไงคะหนูหลอกคนไปทั่ว
น้ำเสียงหนูยังไม่สำนึกด้วยนะเก่งมากเก่งจริง
ไม่ต้องมาขู่พี่หรอกอันนี้เขาคุยทางสายกันนะ
ไม่มีอะไรต้องกลัวหนูหนูนั่นแหละที่ต้องกลัวค่ะ

แล้วก็แม่สาวพยาบาลก๊อฟ ก็ประชดแล้วก็ตำหนิไปแบบนี้เลยนะครับ
มาบอกว่าเป็นเรื่องส่วนตัวได้ยังไงนี่มันเรื่องวิชาชีพ
ใครเขาจะไปยอมเธอคนที่เป็นพยาบาลจริงเขาไม่ยอมหรอก
ถ้าคุณเอาชุดพยาบาลไปใส่เล่นไปใส่ปลอมนะครับ
แล้วเอาไปหลอกคนอื่นให้เสียหายแบบนี้
รวมถึงมันส่งผลกระทบต่อเรื่องของหน้าที่การงานในการเป็นพยาบาลด้วย
เพราะหนูไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสม
คือพยาบาลตัวจริงเขาก็ตำหนิไปแบบนี้เลยนะครับ
เรื่องนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องต่อนะ
ถูกต้องคือณตอนนี้มันแบ่งเป็นสองเรื่องแล้วแหละ
เรื่องหนึ่งคือพยาบาลจริงพยาบาลปลอม
ประกอบวิชาชีพยังไงอันนี้ต้องตรวจสอบ ครับ
กับอีกเรื่องหนึ่งคือที่เธอไปแต่งงานกับตำรวจ
ตำรวจจริงเนี่ยนะคะแล้วเห็นบอกว่ามีข่าวออกมาล่าสุด
ว่าวันนี้ทั้งสองเตรียมจะเซ็นใบหย่ากันวันนี้ด้วย
ครับเรื่องของเครื่องบ่งเครื่องแบบมันต้องให้ถูกต้องเนาะ
แล้วก็มันผิดกฎหมายด้วยถ้าเอาไปใส่และแอบอ้างแล้วก็ปลอมแบบนี้นะครับ ใช่ค่ะ